คุณอ้อย ร้อง ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วค่ะห้าพันบาท ห้าพันบาทครับ นี่ไงนางฟ้ามาโปรย เหมือนโปรยนะ นี่ไงฮะ
ทิพย์นะตอนนี้นะแบบว่าชื่นใจขจัดเพศภัยนะฮะ

ตอนนี้ทำลายกำแพงปลดล็อกผ่านเพลงที่หนึ่งได้แล้ว

เพลงนี้นะครับเป็นเพลงของคุณตายอรไทยนะครับ
ชื่อเพลงอย่างเป็นทางการคือตัวให้คึดฮอด
เป็นภาษาอีสานแปลเป็นภาษากลางว่า

ขี้ตั๋วอย่างนี้ก็หมายความว่าโกหก อ๋อให้ก็

เป็นเพลงดังอยู่ในอัลบั้มชุดขอใจกันหนาวนะฮะ

แต่งเนื้อใส่ทำนองโดยคำล่าหน่อแก้ว
ดนตรีโดยจีรวัตรปานพุ่ม

เป็นผู้แข่งขันที่ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง

รับไปแล้วมีเงินอยู่ในกระเป๋าห้าพันบาท
รอที่จะมาขึ้นในครั้งหน้าก็จะขึ้นเพลงที่สอง

การแข่งขันของคุณอ้อยได้ใหม่นะครับ
ดูสิว่าเธอจะผ่านไปได้ถึงเพลงที่สิบหรือไม่นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง๓
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

ดิฉันเคยไปว่ายน้ำที่ฟาร์มจราเข้อยู่บ่อย
พัชราภาพค่ะ อ้ำคิดว่าเพลงนี้นะคะก็ เกลียดปากจังเลยอะ ใส่กางเกงตัวนี้นะพี่อ้ำไม่ต้องกลัวมดกัดเลยอะ
ปีนเข้าไปยากแน่น มันลำบาก เป๊กกี้คะ

ตั้งแต่ขึ้นมานั่งเนี่ยเคยเห็นเขาฟาดแทร่บ้างยัง

ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา
คุณอ้อยร้อง